ฝากคุณบุ๋มอีกเรื่องหนึ่งละกันในฐานะที่เป็นประธานองค์กรทำความดีนะคะ
เคสนี้หน่อยนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
พ่อแท้ข่มขืนลูกตัวเองอายุสิบสองปี
หนักกว่านั้นคือถ่ายเป็นคลิปถ่ายเป็นภาพ
ไปโพสต์ลงในทวิตเตอร์ส่วนตัวของตัวพ่อ
ทำไมรู้ไหมทำไมเรื่องถึงแดงเพราะ ตำรวจปคมของไทยเนี่ย
ได้รับประสานจากเจ้าหน้าที่ของฝั่งสหรัฐอเมริกา
บอกว่าคุณไปดูหน่อยนะไปตรวจสอบหน่อย
ผู้ใช้หมายเลขโทรศัพท์เลขนี้ แอคเคาท์ทวิตเตอร์ทวิตเนี้ย อ่า อ่า
เขามีการโพสต์ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวภาพลามกอนาจารย์
เกี่ยวกับเด็กจำนวนทั้งหมด สิบสอง ฝ่าย เป็นการกระทำผิดกฎหมาย
ตำรวจไทยไม่รีรอและรอรีรีบตรวจสอบเลยนะคะ
ที่สุดแล้วก็ไปพบว่า ผู้ที่ใช้บริการทวิตเตอร์แอคเคา
แล้วตำรวจก็นำหมายสารไปตรวจค้นจับกลุ่มที่บ้านค่ะ
นี่แหละบ้านหลังนี้พร้อมกับยึดของกลางเป็นโทรศัพท์มือถือ
ไปตรวจสอบหน่อยซิว่าหลักฐานมีไหมในโทรศัพท์เป็นไฟล์
เป็นไฟล์ที่เขาว่าน่ะตรวจสอบแล้วคุณค่ะ

ไฟล์ลามกอนาจารย์นะคะ
ผู้ต้องหานายเอเนี่ยยอมรับบอกว่า

บันทึกแล้วก็อัพโหลดสื่อลามกอนาจารย์
บันทึกภาพวีดีโอขณะที่ตัวเองมีความสัมพันธ์ทางเพศ
กับลูกสาวแท้วัยสิบสองขวบ

เนี่ยเพราะความคึกขนองและอารมณ์ชั่ววูบ
หลังจากที่นายเอเนี่ยแต่งงานกับภรรยา
แล้วก็มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนคือน้องที่ถูกกระทำชำราวอะค่ะ
จากนั้นหย่าร้างกับภรรยาแยกกันอยู่มานานกว่าสิบปีแล้ว
ลูกสาวเนี่ยจริงอยู่กับตากับยายนะคะ
เพราะว่าตายายนำไปเลี้ยงกระทั่งต้นเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
นี่แหละปฐมบทของความชั่วร้ายของนายเอ
นายเอเนี่ยไปรับลูกสาวมาพักอยู่ด้วยสองถึงสามครั้ง

ไปเอาลูกตัวเองมาอยู่ด้วยเนี่ย
เริ่มแล้วเริ่มสอนเรื่องของเพศสัมพันธ์ให้ลูก
ถ้าสอนเพศสัมพันธ์ไม่เป็นไรแต่คุณ มีการร่วมเพศกับลูกสาวค่ะ
มันยอมรับเองเลยนะยอมรับเองเลยค่ะ
รับว่ามีเพศสัมพันธ์กับลูกสาวเรื่อยมาจนกระทั่งปัจจุบัน
แถมยังมีการบันทึกภาพนิ่งแล้วก็เป็นคลิปภาพเคลื่อนไหว
โหลดลงในโซเชียลหลายต่อหลายครั้ง
ตำรวจก็ไม่ปล่อยนะคะเอาตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
ทีนี้ย่าของเด็กย่าของเด็กก็อยู่บ้านหลังเดียวกันนั่นแหละครับ
ย่าบอกว่ารู้ข่าวแทบช็อกเลยนะ
เพราะว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยย่าบอกว่าไม่น่าจะเกิดขึ้น
ซึ่งตัวเองหมายถึงคุณย่าไม่รู้ว่ามันผิดสังเกต
ไม่มีอะไรผิดสังเกตส่วนใหญ่ตื่นเช้าขึ้นมา
ย่าก็จะออกไปทำงานรับจ้างกระทั่งลูกชายเนี่ย
ยอมรับสารภาพกับตำรวจก็เลยบอกเอาจริงแล้วล่ะ
ถ้างั้นย่าบอกว่าเป็นลมแทบช็อกเลยนะคะเรื่องราวที่เกิดขึ้น